ไปดูนี่ดีกว่าเดี๋ยวจะพาไป

ไลน์มาบอกว่าช่วยแนะนำสถานที่ที่จะไปไหว้พระ

มีไหมเฮ้ยมีเดี๋ยวจะพาไปนะครับ

ซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากแล้วก็เป็นที่
พูดถึงที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอีกด้วย
แต่ว่าอยู่ตรงไหนสวยงามยังไงไปติดตามกันเลยครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมความสวยงามของถ้ำแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นศูนย์หลอมรวมจิตใจของชาวบ้านแถว
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของ

สำหรับผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
เริ่มต้นสักการะกันที่จุดแรกกับ
พระเจ้าใหญ่อินแปลงหรือหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้าปางสุโขทัย
พระประธานองค์ใหญ่ประจำอุโบสถของวัด
และถือว่าเป็นหลวงพ่อยิ้มที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชนบุรี
ว่ากันว่าหากใครได้มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้าแล้ว
ผู้นั้นจะได้พบกับความสุขและความสำเร็จ
พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีมีความมั่นคงทั้งโชคลาภและเงินทอง
จากนั้นไปกราบไหว้หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหรือเทวดาเล่นดิน
ตำนานพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ถือธุดงค์ตามชายป่าเขาพนมดงรัก ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา
หลังจากขอพรจากหลวงปู่สวงเสร็จเรียบร้อย
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยนั่นก็คือ
ลอดใต้กุฏิหลวงปู่สวงเพื่อเสริมความสิริมงคล
และที่สำคัญในขณะที่ลอดให้ท่องว่า
ขอให้รอดขอให้ผ่านขอให้พ้น
โดยต้องทำให้ครบจำนวนทั้งหมดสามรอบ
จากนั้นมาเจิมหน้าผากและกระเป๋าสตางค์ที่หน้ากุฏิหลวงปู่สวง
เพื่อเสริมโชคเสริมลาบและค้าขายร่ำรวย
สุดท้ายไปชมความงดงามของถ้ำพระมหาจักรพรรดิ
ถ้ำจำลองขนาดใหญ่ที่ถูกเนรมิตขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์
พอเข้ามาในถ้ำจุดแรกที่ต้องสักการะนั่นก็คือ
ปู่สมเฝ้าทรัพย์เพื่อขอพรเรื่องความร่ำรวย
ส่วนตรงกลางห้องโถงของถ้ำมีพญานาคเจ็ดเซียน
หรือพญาอนันตนาคาราชเล่นน้ำเสมือนอยู่ในเมืองบาดาน
ที่นี่เนี่ยเขามีของบูชาเตรียมไว้ให้พร้อม
ลูกแก้วขอพรเรื่องต่างและบายสีพญานาค
สำหรับวิธีบูชาขอพรองค์พญาอนันตนาคาราช
เริ่มแรกให้ยกบายสีพญานาคที่มีลูกแก้วขอพรขึ้น
ต่อด้วยสวดมนต์คาถาบูชาด้วยความตั้งใจ
และตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้มั่น
จากนั้นนำบายสีไปวางไว้ที่ตรงหน้าองค์พญานาค
แล้วนำลูกแก้วขอพรปล่อยลงน้ำ
นอกจากนี้ภายในถ้ำยังประดิษฐานไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมากล่ะครับ

มาเที่ยวค่ะมาขอพรเรื่องสุขภาพ
ขอพรเรื่องการงาน

เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงมาพอสมควร
เราก็เพิ่งทราบว่าที่จังหวัดของผมเองที่ชนบุรีเนี่ย
มีวัดนี้ซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
พาครอบครัวมาทำบุญมาขอพรตามทั่วไปครับผม
เพราะที่นี่ก็มีสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ สร้างได้สวย
แล้วก็ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อถือ
ของคนเป็นชาวศาสนาพุทธอย่างเรานะครับ
สำหรับใครอยากชมความสวยงามของถ้ำพระมหาจักรพรรดิ
พร้อมกราบสักการะองค์พญาอนันตนาคาราช
และไหว้พระเสริมดวงสามารถมากันได้ที่
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
หรือวัดหลวงพี่แซมตำบลหนองปลืออำเภอพนัฐนิคม
จังหวัดชนบุรี
สาธุ วัดหลวงพี่แซม สาธุค่ะ

หลายวัดเลยช่วงวันหยุดยาวก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ที่คุณผู้ชมจะได้ไปทำบุญกัน